แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวจะพาไปดูเมนูเด็ดอาหารอีสาน
ว้าว โอ้โหบอกเลยว่าแซ่บหลายเด้อ
อีลีบ่ เดี๋ยวขออีกทีได้ไหม

อยากรู้ไหมปอบทำไง โอ้ ทำไง โอเคโอเค

นี่เลยพาไปที่ร้านนี้กับความแซ่บสไตล์อีสานบ้านเห่า
ที่ร้านร้านครัวอีสานพาแซ่บ
ริมถนนสายมหาสารคัมโกสุมพิเศษ
สายมหาสารคามโกสุมพิเศษนะครับ

แก้ค่ะ เป็นสำเนียงของคุณเองดิฉันเข้าใจ ปล่อยให้คุณเล่นไปค่ะสบายใจนะคะ ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ร้านนี้เขามีเมนูเด็ดเมนูแซ่บ จ้า
เอาอกเอาใจลูกค้ามากมายหลากหลายเมนูแต่ที่เด็ดแบบพลาดไม่ได้เลย
ก็คือ นี่เลยไก่บ้านอบโอ่งเห็นหน้าที่ไปแขวนอยู่ไว้อยู่ในโอ่งนั่นแหละ
เป็นไก่บ้านตัวใหญ่หมักเครื่องเทศสูตรแซ่บ

แล้วก็ยังมีอีกหลายเมนู
เมนูนี่บอกเลยว่าเห็นแล้ว
ต้องลองถึงแม้ว่าใครไม่เคยลอง
ยำแย้ใส่มะม่วง
ยำแย้เออยำแย้เป็นเมนูพื้นถิ่นพื้นบ้านอย่างแท้จริง
แล้วก็ยังมีแกงผักหวานสามแซ่บ
เขามีวัตถุดิบหลักก็คือเห็ดเพาะแมงจีนูนมันแล้วก็ไข่มดแดง
โอ้โหเรียกว่าเป็นวัตถุดิบชั้นยอดเลยนะของภาคอีสานเนี่ย

แล้วอีกเมนูที่พลาดไม่ได้คือแกงขี้เหล็กใส่หนังวัวน้อย

เป็นแกงขี้เหล็กใส่หนังวัวน้อย

เป็นแม่วัวพันธุ์ดีตัวน้อยโอ้แม่วัวน้อยอะไรแบบนี้
แล้วนี่คุณดูหน้าตาของแต่ละเมนูพอเอามาเสิร์ฟใส่จานแล้ว
เฮ้ยมันน่ากินนะ
โรยด้วยไข่มดแดงมาขาวกลมอวบ
กรุบกรับกรุบกรับ แล้วดูดูพี่คนนี้เขากินแหมแล้วโอ้โห ตักสดตักสวบ
สวบเลยครับใครอยากจะไปก็ลองไปชิมกันได้นะครับ
ผมย้ำสถานที่อีกทีร้านครัวอีสานพาแซ่บ
ริมถนนสายมหาสารคามโกสุมพิเศษจังหวัดมหาสารคาม
ไปทานกันแล้วอย่าลืมสิ่งที่ต้องสั่งตามไปด้วย
เพราะว่าแต่ละเมนูนั้นน่ากินน่าทานมาก
นั่นก็คือข้าวเหนียว
ทานกับข้าวเหนียว แซ่บ เอออย่าลืมสั่งข้าวเหนียวนะเห็นเมนูอร่อยๆแบบนี้บางคนสั่งแต่เม
นูลืมข้าว เหนียว ลืมข้าวเหนียว มันจะไม่ครบรสอาหารอีสานต้องมีข้าว เหนียวใช่ ใช่ ต้อง ปั้นปั้นข้าวเหนียวด้วย นี่เวลากินที่ถูกต้องนะดูคุณพี่ เป็นต้นนะคะ ใช่ แล้ว ครับ ใช่เออนี่ ช้อนเชิญไม่ต้องหรอกใช้มือ ล้วนๆนี่แหละนะ อร่อยอุ้ยนัวนัว อืมค่ะ ทำเป็นเล่นไปการกินอาหารอีสานการกินด้วยข้าวเหนียวเนี่ยมา ใช้ชงใช้ช้อนอันนี้ผมก็ไม่ได้ ว่าอะไรนะถ้าจะใช้ ช้อนกินก็แล้ว แต่แต่ การทานด้วย งี้ เออ ค่ะ เออค่ะ
มือเนี่ยนะมันมันจริงๆมันอร่อยด้วยพอทานปั๊บผักแก้มส้มตำตามลาบ ก็มีโอ้โห เออใช่ไหมมือก็ จับจับจับ มือนึงอยู่งี้นะ มันเหรอ ใช่ มือข้างหนึ่งต้องอยู่ท่านี้ตลอด
ค่ะ เนี่ยแล้วก็แบบจิ้ม นี่แหละคุณผู้ชมไปกันไปไปกัน
อยู่ไหนอยู่ไหนคะมหาสารคามโกสุม พิสัย
ไม่มีนะโกสุมพิเศษ อันนี้เพิ่มให้
คือถ้าพิเศษก็ใส่ไข่ ใช่ถ้าพิเศษร้านนี้จะถ้วยใหญ่
โกสุมพิสัย จ้า ไปทานกันได้นะจ๊ะ
ชื่อแล้วแบบแม่ฮอตฮิตมากเลยเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบอาหารอีสานแบบพื้นบ้าน
ดูแล้วมันของแท้แน่นอนมากนะ ใช่ถูกต้อง